เรื่องการเมืองเดี๋ยวตามกันต่อ

เรื่องของการปรับปรามยาเสพติด
มีข่าวมาสดร้อนระวัง
แต่ละวันเนี่ยนะคะตำรวจปราบปรามยาเสพติด

ล่าสุดค่ะได้จับกลุ่มนายอาคมแซ่หมี่

แล้วก็ยังมีไอซ์อีกยี่สิบกิโลกรัมนะคะ

อันนี้ตรวจยึดได้เมื่อวานบ่าย
ขยายผลการจับกลุ่มตรวจค้น

เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึด
ยาเสพติดคือยาบ้าได้เพิ่มอีก

ยาเสพติดตรงนี้ห้าล้านเมตรนะคุณ

แล้วก็ตรวจยึดได้นี่นะคะขนาดนี้เนี่ย
เป็นของกลางค่ะที่ตำรวจปรับรามยาเสพติด

หลังจากที่สืบทราบว่าลักลอบมาจากเชียงราย

จังหวัดลำปางนะคะ สอบสวนเบื้องต้นเพราะว่ากลุ่มผู้ต้องหาใช้รถกระบะสามคันมุ่งหน้าไปยังอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย
ขณะรถผ่านด่านตรวจก็พยายามแหกด่านหลบหนีตำรวจได้ติดตามจับกลุ่มได้สองคันนะคะ
คันแรกเนี่ยเป็นรถนำทางส่วนคันที่สองเป็นรถที่บรรทุกยาบ้าและไอซ์เลยล่ะค่ะ
จากการตรวจค้นก็พบยาเสพติดจำนวนดังกล่าวซุกซ่อนอยู่ภายในรถกระบะทะเบียนกไก่
ทะเบียน สามกไก่ดชดา แปด หก
กรุงเทพมหานครสอบปากคำผู้ต้องหาเบื้องต้น
รวมแล้วน่าจะเกินห้าล้านเมตรนะคะ
รายละเอียดของเรื่องนี้ไทยรัฐทีวีจะติดตามอย่างใกล้ชิด

ครับถ้าเป็นเครือข่ายขนยาเสพติดรายใหญ่อะไรแบบนี้
เกือบห้าล้านเมตรแบบนี้คนก็มองไป
เกี่ยวพันกับเครือข่ายไซสนะหรือเปล่า
ตอนนี้ตำรวจก็ขยายผลกันอยู่นะครับ